กรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวควงมีดสปาต้า
เข้าไปในเซเว่นที่โคราช

เข้าไปไปกวาดเอาเงินในตู้เซฟสองล้านสามแสนบาท

เมื่อวานข่าวออกมาว่าเขาน่าจะเหมือนผู้หญิง
เหมือนผู้หญิงคือตำรวจบอกนะครับว่า
โดยเฉพาะตอนที่เข้าไปก้มเงยตรงตู้เซฟ
แล้วก็เอาลักษณะเอามือไปกวาดเงินในตู้เซฟ
เหมือนผู้หญิงแล้วก็ท่าทางการเดินหนีออกไปเหมือนผู้หญิง
แต่งตัวเหมือนผู้หญิงน้ำเสียงเหมือนผู้หญิง
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเมื่อวานนี้สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แล้วคนที่ก่อเหตุเป็นผู้หญิงจริงค่ะ
เป็นพนักงานที่นี่แต่ว่าถูกไล่ออกไป
เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตทีนี้นะฮะ
ก็จะรู้เรื่องราวภายในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เป็นอย่างดี
ก็รู้ความเคลื่อนไหวต่างว่าเงินเก็บไว้ตรงไหน
ช่วงปลายเดือนเนี่ยเงินจะเยอะติดวันหยุดด้วยไม่ได้เอาเงินเข้าธนาคาร
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจภูทรจอหอ
พร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสาม
และตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยมีการแถลงผลการจับกลุ่ม
คนที่ก่อเหตุคือนางสาวรจนาช่องกลางอายุ ยี่สิบห้า ปี
เธอก่อเหตุคือเอามีดมาจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อสาขาชุมชนบ้านมะค่า
ได้เงินไปสองล้านสามแสนกว่าบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักของเธอที่อำเภอโนนสูงนะคะ
แต่เธอโดนไล่ออกไปช่วงปลายปีที่แล้ว
แล้วสาเหตุที่โดนไล่ออกเนี่ยเพราะเธอมีเรื่องทุจริต
จากการสอบสวนนะคะเธอก็รับสารภาพว่าที่ก่อเหตุลงมือคนเดียว
เนื่องจากตัวเธอก็รู้ความเคลื่อนไหวทางการเงินของในร้าน
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าที่มาก่อเหตุแบบนี้
เพราะว่าตกงานหนี้สินก็เยอะ
แถมมีลูกอะค่ะลูกก็ยังเล็กอยู่เลย
อายุขวบกว่าเองไม่มีเงินจะเลี้ยงลูก

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
เธอก็เอาทั้งเสื้อผ้าเอาหมวกกันน็อกไปทิ้งระหว่างทาง
ตำรวจก็ถามว่าแล้วเงินของกลางล่ะ
ล้านสามแสนกว่าบาทเอาไปไว้ที่ไหน
เธอบอกว่าเอาไปซ่อนเอาไว้ที่บ่อเกลอะหลังบ้านพัก
บางส่วนก็เอาเงินไปใช้แล้ว

ทรัพย์โดยใช้อาวุธและยานพาหนะในการประกอบเหตุ
แล้วก็เชิญผู้จัดการร้านเชิญพนักงานทั้งหมดของที่ร้านเนี่ย

แล้วก็ต้องเร่งขยายผลว่าที่เธอบอกว่าก่อเหตุคนเดียว

มีคนอื่นที่มีส่วนรู้เห็นในการลงมือก่อเหตุครั้งนี้ไหม
คือตอนนี้ตำรวจเรียกตัวพนักงานเซเว่นอีเลเว่นที่เกิดเหตุสี่คนนะ
เป็นชายหนึ่งคนหญิงสามคนแล้วก็ผู้จัดการเซเว่นเนี่ย

ว่าใครจะมีส่วนร่วมในการจี้ชิงเงินครั้งนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมสอบปากคำแบบเครียดเลยนะ
เครียดทั้งคืนเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย
พนักงานสอบสวนสพจหก็จะสอบปากคำนางสาวรจนาเนี่ยเพิ่มเติมอีก
เรื่องต้นก็เชื่อนะคะว่านางสาวรจนาวางแผนก่อเหตุคนเดียว
ก็อาศัยความคุ้นชินคุ้นเคยแหละ
เพราะว่าเป็นพนักงานของที่สาขานี้มาก่อน
แล้วก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวของที่ร้าน
หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าทำลายหลักฐาน
หมวกกันน็อกพวกเสื้อผ้าต่างเอาไปโยนทิ้ง
แล้วเงินเนี่ยพอเขาบอกว่าเอาไปใช้หนี้แล้ว

ต้องไปหาเงินที่บอกว่าซ่อนไว้ในบ่อเกลอะ

เดี๋ยววันนี้ค่ะตำรวจจะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็จะส่งตัวฝากขังต่อไปนะคะ